ผม

มึงแต่งหน้ากูทำไมมึงตาย

ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ

และในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรา

ที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ
เรื่องของศิลปะวัฒนธรรม
นาฏศิลป์แบบไทยของเราครับ

สถานีผีดุของเรานั้นคุณผู้ชมสามารถที่จะรับชมได้
ช่องทางเดียวเท่านั้นก็คือทาง
Official YouTube ไทยรัฐของเรานั่นเองครับ
อย่างที่บอกนะฮะทุกวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามาล้อมวงในการฟังประสบการณ์
เต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมกันครับ

แขกรับเชิญที่จะมาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย

มีพิเศษอีกหนึ่งท่านด้วยที่อยู่ข้างครับ

เราได้มีโอกาสเห็นหน้ากันเป็นครั้งแรก

ครูทรเป็นคนที่เล่าเรื่องแบบมันมาก
ไปแบบปุ้งเลยนะ
โดยเฉพาะครูทรเนี่ยจะมาเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับนาฏศิลป์

จะมีใช้ชีวิตผูกพันอยู่กับสิ่งพวกนี้มาตลอด
ก็คืออย่างแรกก็คืออาศัยอยู่กับหลวงพ่ออยู่ที่วัด
อย่างที่สองก็คือได้เข้ามาคุกคลีอยู่กับด้านการไล่รำด้านดนตรีนาฏศิลป์นะครับ
ตั้งแต่เด็กจนโตมาก็ยังมาเป็นครูสอนนัตรสินอีก

เพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้มันก็จะเข้ามาเรื่อย
และเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับนาฏศิลป์เนี่ยเยอะมาก

ก่อนที่จะไปฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกัน

ใช่ครับตัวตัวต้นเรื่องเลยครับที่จะนำมาเล่าในรายการให้พี่แจ๊คฟังเนี่ยครับ
วันนี้ต้องบอกว่าพิเศษจริงนะปกติแขกรับเชิญจะมีแค่ท่านเดียววันนี้มาสองท่าน

เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกพี่แจ๊คกับท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมก่อนว่า
คือผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยคิดว่าการรำการเล่นดนตรีหรือว่านาฏศิลป์เนี่ย
ส่อแววไว้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวหรือมีความอาถรรพ์ครับ

แต่ด้วยความแปลว่าโรงเรียนของผมเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ขยายโอกาส
เพราะฉะนั้นเครื่องอำนวยหรือว่าเครื่องลำหรือชุดลำต่างเนี่ย
เราก็เลือกไม่ได้ที่ว่าใครจะบริจาคให้เรา

ไม่ได้มีสตุ้งสั่งในการไปซื้อของใหม่ร้อย
คือใครบริจาคมาเราก็เราไม่ขาดศรัทธาเราก็รับมาหมด
ล่าสุดนี่ก็เอามาให้จากต้นไสประมาณสองร้อยชุด
เดี๋ยวเอามาให้จากต้นไสคือยังไงฮะ
คือทางเทศบาลนะครับเขาไปตัดต้นไส
เพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกศิษย์ที่จบไปแล้วเนี่ย
คือรถชนบริเวณต้นไสตรงนั้นเสียชีวิตตรงนั้น

ทางเทศบาลเนี่ยเขาคิดว่าอาจจะเป็น
หลักของห่วงจุ้ยหรือเปล่าว่ามีต้นไสมีกิ่งไซมาบังอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยมาจากการตัดกิ่งไซอะไรออกทั้งหมด
แล้วใต้ต้นไสนี่คือบริเวณตรงนั้นชาวบ้านเขาถูกหวยบ่อยมาก
ก็จะมีการนำพวกหุ่นพวกอะไรอย่างนี้เอาชุดทงชุดไทยมาแขวน
แล้วก็มาไหว้เพื่อเป็นการแก้สินบน
หลังจากที่ตัดต้นไสเสร็จปุ๊บ เขาก็เอาชุดทั้งหมด ใช่ครับ

เพราะบางทีเราก็ได้ใช้อะครับ
บางทีออกงานใหญ่เป็นงานกีฬาที่ประจำจังหวัด
ต้องใช้จำนวนเด็กในการลำเยอะร้อยถึงสองร้อยคน

เราก็ได้ชุดตรงนี้แหละมาอแดปมาเอาตู้มาโปะเอาตรงนี้มาแปะเราก็จะได้ชุดขึ้นมาใหม่
นี่แค่เริ่มเรื่องเองนะที่มาที่ไปแล้วนะ
แต่ไม่ใช่หุ่น ไม่เกี่ยวกับย่านี้นะครับ ครับ ไม่เกี่ยวกับอันนี้นะ เออเออ
คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยพี่แจ๊คก็เริ่มต้นขึ้นมาเมื่อประมาณเจ็ดแปดปีที่แล้ว
โรงเรียนเราเนี่ยเขาจะใช้หลักก็คือบวรบ้านวัดแล้วก็โรงเรียนรวมกัน
เพราะฉะนั้นเวลามีกิจกรรมอะไรเนี่ยพี่แจ๊คเขาก็จะขอความร่วมมือกัน
วัดมีงานเอาโรงเรียนไปช่วยเอาเด็กไปช่วย
โรงเรียนมีงานขอความร่วมมือจากท่านเจ้าวาดเอาพระเอาอะไรมาช่วยกันอะไรกัน
ก็จะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันตรงนี้
ทีนี้ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งทางเจ้าวาดบอกว่าที่วัดเนี่ยจะมีงาน
ก็คือจะมีการเวียนเทียนมีอะไรอย่างเงี้แล้วทีนี้ต้นไม้หรือว่าขยะภายในวัดเนี่ย
มันก็จะสกปรกเลอะเทอะเขาก็เลยขอความร่วมมือไปทางผอ.
บอกว่าขอเด็กขอแรงเด็กมัธยมเนี่ยไปช่วยกันเก็บกวาด
กวาดลานวัดไปตัดต้นมงต้นไม้เนี่ยเราก็พาเด็กไป
ทีนี้เส้นทางในการพาเด็กไปพี่แจ๊คมันมีสองเส้นทาง อืม
เส้นทางแรกเนี่ยเราต้องเดินผ่านริมถนนใหญ่ครับซึ่งรถมัน
มันแบบขวักไขวอะพี่แจ๊คมันอันตรายมากในการที่จะต้องพาเด็กเดิน
แต่ถ้าเดินตรงเนี้ยมันจะถึงวัดเร็วครับแต่มีอีกเส้นทางหนึ่งคือ
เราข้ามถนนมาแล้วเราอ้อมไปหลังวัดอืม
คือจะผ่านต้นไม้ผ่านสารสะพานอะไรต่างมากมายเนี่ย
แล้วก็เข้าตอกเหล็กไปก็จะถึงวัดแต่ตรงนี้มันไม่มีถนน
มันไม่มีรถมันจะปลอดภัยกว่า
ผมก็เลยคิดว่าเออไปเส้นทางนี้ดีกว่า
มันจะดีกว่ามันจะสะดวกกว่าเพราะอย่างน้อยเราเซฟเด็กด้วย
หลังจากนั้นมาเราก็ให้เด็กเดินไปตรงนี้
ก็ไปทำกิจวัตรอะไรของวัดเสร็จเรียบร้อย
เด็กก็เดินกลับกันในระหว่างที่เด็กเดินกลับเนี่ย
พวกผมแล้วก็ครูพิชัยสามสี่ท่านก็ต้องมากั้นถนนไว้
เพื่อโบกรถให้หยุดและให้เด็กเดินผ่าน
เด็กก็จะเข้าโรงเรียนเดินเดินเข้าไปจนเด็กเข้าไปเกือบจะหมด
ครบทุกคนก็มีเด็กอยู่คนหนึ่งเป็นเด็กชมรมผมเป็นเด็กผู้ชาย
อุ้มหุ่นมาตัวหนึ่งอืมอุ้มหุ่นมาตัวหนึ่ง
วิ่งมาด้วยอากับกิริยาแบบดีใจ
บอกครูผมมีหุ่นมาให้ผมมีหุ่นมาให้
ผมก็มึงเอามาทำไมอะไรอย่างนี้
เพราะแวบแรกผมคิดว่ามันเอามาจากใต้ต้นไม้ต้นไหนสักต้นนึง
ครูผมมีหุ่นมาให้เนี่ยหุ่นยังดีอยู่เลย
สภาพยังดีอยู่เลยไม่ใช่สภาพนี้นะครับพี่แจ๊ค
เป็นสภาพหุ่นมาใหม่เลยใหม่สวยเลย
พอมาเสร็จผมก็มาบอกเอามาทำไมเนี่ย
ก็เวลาปกติพี่แจ๊คผมจะมีจักรอยู่ตัวหนึ่ง
ก็คือจะเอามาไว้เย็บชุดซ่อมชุด

ผมก็จะเอามาจักรมาเย็บมามาซ่อมมาอะไร
บางทีก็ไม่มีหุ่นก็เรียกเด็กมามายืนหน่อย

บางทีเข็มก็ไปทิ้มโดนเด็กบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
เด็กก็อุ้ยครูเข็มทิ่มโดนหนูแล้วอะไรอย่างนี้
พอได้หุ่นมาผมเลยคิดว่าเอออย่างน้อยมันจะลดภาระตรงนี้ลงไปได้
ผมก็จะเอาหุ่นตัวนี้มาไว้เป็นหุ่นรองเสื้อในห้องผม
ซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่าน้องเนี่ยเอามาจากไหนนะ

เด็กคนนั้นชื่อตึกผมก็ถามตึกแล้วแกเอามาจากไหน
ผมออกมาจากข้างถังขยะ
ซึ่งถังขยะตรงนี้ติดอยู่กับบ้านพระโรง
ข้างบ้านเขาจะมีถังขยะใหญ่อยู่

พอมาตั้งไว้ในห้องแรกก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
พอมาช่วงประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง

มัธยมตึกแรกอยู่ชั้นสามพี่แจ๊ค

พอเปิดเข้าไปกลิ่นเหม็นเน่ามาแบบ
เหม็นแบบลักษณะเหมือนอะไรตายสักอย่าง
หนูตายหรือว่าซากจิ้งจกอะไรเนี่ยมันเหม็นเน่ามาก
แต่ทีนี้แรกเลยโรงเรียนโรงเรียนผมเนี่ย

พอเปิดดูไม่มีกลิ่นอะไรปกติ

กลิ่นออกมาจากตู้ที่สองพี่แจ๊คกลิ่นมันตีจมูกขึ้นมาแบบ

กลิ่นมาจากตรงไหนผมก็เลยแหวกเสื้อผ้าแล้วก็ดมดู

ผมก็ดมก็ไปดมเจอตรงหุ่นนี่แหละ
ผมก็นี่ไงที่มาของกลิ่น
แต่แวบแรกผมไม่ได้คิดถึงเรื่องอาถรรพ์นะพี่แจ๊ค

อาจจะมีกลิ่นขยะกลิ่นน้ำขยะปนมา

เลิกแล้วเอาหุ่นไปทิ้งให้ครูด้วยนะ

เปิดประตูเข้ามาเพื่อจะเก็บกวาดห้องเลย

ก็นั่งท่านี้นั่งมองอยู่

เมื่อวานครูบอกว่าให้เธอเอาหุ่นไปทิ้งแล้วไง

ที่เดิมที่ที่เจ้าตึกเก็บมา

เพราะเสื้อผ้าก็ยิ่งมีน้อยอยู่ช่วงนั้น

มาวันที่สามเปิดประตูเข้ามา

เพราะผมเห็นกับตาว่าเด็กเดินถือไปทิ้งแล้ว
แล้วอาจจะวกเอากลับเข้ามาวางไว้ที่เดิมหรือเปล่า

ที่สองคืออาจจะมีเด็กคนอื่นเห็น
และจำได้ว่าหุ่นนี้เป็นหุ่นในห้องนาตสิน

ก็เลยจะอาจจะเอากลับมาวางไว้ที่เดิม

เด็กก็เดินขึ้นมาก็งงอะเกาหัวว่ากูไปทิ้งนี่นี่หว่าก็บ่นกับเพื่อนกูไปทิ้งนี่นี่หว่าแล้วมาได้ยัง
ประมาณนี้ผมก็พอเลิกเรียนบ่ายสามเกือบเกือบสี่โมงอะครับเพราะว่าต้องเคลียร์งานเคลียร์ห้องส่งเด็กกลับบ้านหมดจนเด็กกลับบ้านหมดแล้วก็เหลือเฉพาะครูที่อยู่เวรกับครูบ้านพัก

จำเริญน้ำ จำเริญน้ำคือการโยนลงทิ้งน้ำ

ผมอุ้มไปแล้วก็เดินสะพานไปถึง

ไปนะคุณท่านเลยผมก็เรียกตาม
ไปต่างคนต่างอยู่อะไรอย่างนี้อย่ามารบกวนอย่ามาอะไรเลย

แรกที่จมไปเนี่ยก็จะจมไปก่อน

อยู่ที่เดิมหุ่นท่าเดิมทุกอย่าง

ผมเอามาใช้เพื่อให้ก่อเกิดกับเด็กนักเรียน

ไม่ได้คิดว่ามีเจตนาที่จะลบหลู่อะไรเลย
คือถ้าเกิดจะมาอยู่เนี่ยก็ให้มาช่วยกันทำมาหากิน
มาอยู่แล้วอย่ามาทำความแบบเดือดร้อน
มารบกวนให้ผมกลัวหรือให้เด็กกลัวหรืออะไรอย่างนี้
ถ้าเราอยู่ด้วยกันดีก็จะอยู่ด้วยกันได้
ผมก็เอาทูบปักลงไปที่กระถางทูบพี่แจ๊ค
สิ่งที่เห็นก็คือลักษณะแบบอย่างนี้

ควันทูบลอยเข้าไปสายเข้ารูจมูกเขาเลย
พอผมเห็นแค่นั้นผมรู้เลยว่าชัวร์แล้วล่ะ

แล้วห้องมันเป็นห้องปิดหมดเพราะมันเป็นห้องแอร์พี่แจ๊ค
เขาจะไม่เปิดกระจกไม่เปิดประตูหน้าต่างให้ลมเข้าได้อยู่แล้ว

ควันทูบมันก็ต้องฟุ้งโดยปกติเวลาเราไหว้พระเราปักทูบ
วันมันก็จะไปตามอากาศในมวลอากาศในห้องนั้น
แต่อันนี้ลอยสูดเข้าไปตรงรูจมูก
สูดเข้าไปพอเสร็จปุ๊บผมเห็นเป็นสายเข้าไปเลย

ผมก็เลยรีบปิดประตูแล้วออกไปข้างนอก

ผมก็ไม่เล่าให้เด็กฟังแล้วก็ไม่เล่าให้ใครฟัง
ผมก็เก็บหุ่นนี้เข้าตู้เก็บไว้อย่างดี

คือเก็บไว้ไงก็ได้ไม่ให้ลดภาวะการ
การแบบมีปฏิสัมพันธ์กับเด็กน้อยที่สุด

ตอนนั้นเรายังไม่รู้เลยว่าตกลงท่านมาดี

ยังไม่รู้แต่รู้รู้ว่าคือเขามาอยู่แล้ว

เขาให้ห้องนาฏศิลป์ผมใหม่อีกห้องนึง

ผมก็เลยเอาอันเชิญหุ่นนี้ลงไปอยู่ข้างล่าง

คือจริงแล้วผมสอนหนังสือเป็นหลัก
แต่งานจ๊อปผมก็คือรับจ้างสอนลำ
ผู้ปกครองด้านนอกภายนอกที่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียน

ว่างซ้อมดนตรีไหมคะว่างสอนลำไหมคะ
ผมเอาว่างครับเลยครับแล้วก็มีผู้ปกครองท่านหนึ่ง
เขามาจ้างผมให้ผมออกแบบออกแบบดีไซน์ชุดให้

รู้สึกจะเป็นนางสงการเมื่อสองสามปีที่แล้วนี่แหละ
แล้วพอเสร็จหลังจากนั้นมาเนี่ยเขาก็เลยโทรมา

เพราะโรงเรียนเลิกแล้วผมไม่อยากให้มาวุ่นวายเด็กมันเยอะ
หลังจากนั้นเขาก็โอเคค่ะเดี๋ยวแม่จะไปนะคะสามโมงครึ่ง

ผมก็ขับรถไปบังแคมอไซค์ผมเก่าเว็บร้อย

ผมก็เลยตอบว่าอ๋อผมมาทำธุระบังแคร์แม่
เดี๋ยวแม่กำลังจะเข้าไปนะคะอีกประมาณครึ่งชั่วโมง

สามแต่ห้องนี้ผมเพิ่งย้ายลงมา

พอดีมีคนบอกค่ะลูกศิษย์ครูเลยบอก
ผมก็ถามว่าใครบอกแม่
ลูกศิษย์ครูไงที่แต่งตัวจะไปลำ

เพราะว่างานลำทุกงานพี่แจ๊คจะต้องผ่านผม

เพราะฉะนั้นถ้าเด็กคนไหนจะไปรำ

คุณแม่แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาลักษณะเป็นยังไง

แต่งชุดห่มนางห่มนางเหมือนนางละครอะพี่แจ๊คห่มนางชุด
สีเขียว แล้วก็ใช้พยกสีเขียว ใส่ชะดาทรงสูงหน้ากลมมนรูปไข่

แต่ตอนนั้นผมรู้แล้วล่ะต้องเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่อยู่ในห้องหน้าสิน
เพราะเขาอยู่กันเยอะมากผมไม่รู้ว่าองค์ไหน
แต่ผมคิดแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติผมก็รีบจัดชุดอะ
จับชุดยัดใส่ถุงแล้วก็ส่งให้เขาไป
เสร็จปุ๊บแม่แม่รีบไปนะค่าเช่าก็ยังไม่ต้องจ่ายก่อน
แต่แม่ค่อยมาจ่ายทีหลังก็ได้ด้วยความที่แบบว่าอยากจะให้เขากลับบ้านเร็ว
ผมจะรีบขึ้นห้องผมเพราะผมรู้แล้วว่าช่วงนี้มันไม่ปกติ
พอเสร็จหลังจากนั้นไปช่วงประมาณอีกสองสามอาทิตย์ผ่านมาเนี่ย
ทุกวันพุธมันจะมีชมรมจะมีเด็กในชมรมผมเนี่ย
ทีนี้เด็กในชมรมผมเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองส่วน
ส่วนแรกก็คือเป็นเด็กที่ออกงานเป็นเด็กที่ลำ

คอตุมก็คือจัดเสื้อผ้าคอยเย็บชุดให้เพื่อน

เพราะเด็กพวกนี้หนึ่งเขามีใจจะมาอยู่กับเรา

หุ่นลักษณะทรงไม่ได้อะไรอย่างนี้

แต่ก็คือตามหน้าที่ใครทำอะไรได้ก็ทำไป

หนูขอเข้าไปเก็บกวาดห้องนาฏศิลป์นะคะ

เบ้าเขียวแก้มแดงปาก

แต่ผมกลัวความอาถรรพ์ที่มันจะเกิดขึ้นนี่แหละ
ผมก็เลยจัดการต่อว่าเด็กคนนั้นเยอะมาก

ที่เป็นสีที่มันเป็นคล้ายสีน้ำมัน

มันก็ละลายก็เลยเละเทะไปหมดอย่างนี้

เด็กคนนี้ก็หายจากโรงเรียนไป

แรกผมคิดเลยว่าเด็กอาจจะน้อยผมหรือเปล่า

อย่างแรกเลยผมกลัวผู้ปกครองเขาจะมาว่าผมว่าไปว่าลูกเขาแรงอะไรอย่างนี้

ไปหาที่บ้านก็ไปตะโกนเรียกเลยจุ๊กจุ๊ก
เด็กชื่อจุกนะครับจุกอยู่บ้านไหมอะไรอย่างนี้
แม่ก็ออกมาครูจุกไม่สบายครูขึ้นมาดูสิ
คือเด็กคนนี้ผมบอกลักษณะก่อนนะพี่แจ๊คเป็นเด็กตัวผอม
ผอมแบบผอมแล้วดำแห้งมากเลย

ซีดขาวเผือกหมดเลยแล้วปากเนี่ย
แห้งลอกจนแตกหมดเลยคือลักษณะเหมือนไม่ได้หลับได้นอน
ผู้ปกครองเองก็บอกว่าแม่พยายามพาไปหาหมอหลายที่แล้ว
หมอแพทย์แผนไทยแผนปัจจุบัน

ผมเลยถามว่าจุกเธอเป็นอะไร
เขาก็เลยบอกว่าหนูนอนครูหนูหลับ
พอหนูหลับทีไรนะหนูจะเห็นผู้หญิงคนนึง
แต่งชุดไทยเป็นชุดห่มนางสีเขียว
ทรงสูงเรามายืนชี้หน้าด่าหนูว่า

ชี้อยู่อย่างนี้ทุกครั้งที่หลับ

แล้วเธอตั้งแต่เธอไปแต่งหน้าหุ่นมาเนี่ย

เพราะเด็กมันเยอะครูเยอะเดี๋ยวจะวุ่นวายจะแตกตื่น
พอวันเสาร์อาทิตย์ผมก็ให้ไปทำพิธีขอเข้ามา

พอวันที่สองที่สามก็เริ่มหายป่วยหายป่วยจนเป็นปกติ
แต่ทีนี้ด้วยความที่เป็นอาถรรพ์นะพี่แจ๊คผมกลัวว่าจะไม่หมด
ผมเลยแนะนำผู้ปกครองว่าเอางี้ไหม
เดี๋ยวเราไปหาหลวงพ่อเจ้าวาดกันไปให้เขาทำรถน้ำมนต์หน่อย
เพราะการที่เด็กโดนแบบนี้พี่แจ๊คคือถ้าตามโบราณ

ผมก็เลยนำบอกผู้ปกครองครับคุณแม่เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ไปหาหลวงพ่อเจ้าวาดกัน
พาไปลดน้ำมนต์ก็พาไปหาหลวงพ่อเจ้าวาดก็ลดน้ำมนต์
พอรดน้ำมนต์เสร็จอะไรเสร็จหลวงพ่อก็เลยถามที่มาที่ไป
เขาก็ถามว่าไปโดนอะไรมาล่ะผมก็เลยเล่าเหมือนที่เล่าให้พี่แจ๊คฟังนี่แหละ
ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ผมไปเก็บหุ่นมาแล้วมันเป็นแบบนี้

เขาก็เลยบอกว่าเก็บมาจากตรงข้างถังขยะบ้านทิศแหวง
เขาบอกว่าข้างถังขยะบ้านทิศแหว่งเนี่ย
เลยไปน่ะครูเห็นไหมว่ามีต้นซึกอยู่
ต้นซึกต้นซึกครับต้นซึก
มันเป็นต้นตระกูลเดียวกับพวกต้นศักดิ์

ไม้ถึงต้นสามคนโอบใหญ่มาก

เหลือแค่ต่อแล้วพ่อก็ตัดออกไปแล้ว
แล้วพอเสร็จหลังจากนั้นมันมีต้นซึกอยู่ต้นหนึ่ง
ผมก็เนี่ยเหมือนพี่แจ๊คเนี่ยสงสัยหลวงพ่อต้นซึมคืออะไร

คือมันเป็นไม้ยืนต้นต้นใหญ่เหมือนพวกต้นศักดิ์ต้นจามจุรีอะไรอย่างนี้
พ่อเขาก็เลยเล่าให้ฟังเขาบอกว่าเดี๋ยวหลวงพ่อจะเล่าให้ฟังนะ
คือก่อนอื่นนะพี่แจ๊คผมได้ตั้งชื่อเอาไว้

คือถ้าพี่แจ๊คดูตามลักษณะหน้าของย่าเขาเนี่ย

ผมก็เลยเหมือนแบบติดละครวรรณคดีเหมือนนางเผานางสิบสองอะ
ลูกคนที่สิบสองคือนางเผาโดนควักตาข้างเดียว

เด็กก็จะรู้จักกันในนามย่าเผาก็จะยกมือไหว้ทุกครั้ง

ทีนี้พอผมไปหาหลวงพ่อเสร็จเนี่ยหลวงพ่อก็เลยเล่าให้ฟังว่า
เมื่อปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ถ้าผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขอโทษด้วยนะ
เขาบอกว่ามันวัดนี้เป็นวัดที่อยู่ในปลายช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพี่แจ๊ค
คือช่วงนั้นจะหมดแล้วจะหมดช่วงสงครามโลกแล้ว
หลังคาโบสถ์จะเป็นหลังคาโบสถทรงตัด
คือเป็นลักษณะกล่องพี่แจ๊คจะไม่มีไม่มีทรงมาอย่างนี้
ด้วยเหตุผลที่เป็นทรงตัดเพราะว่าเวลาระเบิดจะมาทิ้งบอมเนี่ย
พระทั้งหมดพระเนรเนี่ยจะช่วยขึ้นไปบนหลังคาโบสถ
เพื่อไม่ให้ข้างบนทิ้งระเบิดลงมา
ทีนี้ช่วงนั้นสงครามเริ่มสงบลง ครับ
ก็เลยจัดมหรสบเป็นมหรสบที่มีการแสดง
มีทั้ง ลิเกมีหุ่นกระบอกมีหนังใหญ่
แล้วหนึ่งในมหรสบก็จะมีละครเป็นนางละคร
แล้วก็บอกว่าละครที่เรื่องชื่อมากที่สุดก็คือคณะสัมเภาทอง
ตัวเด่นของคณะเนี่ยก็คือชื่อยายเผา
เฮ้ย ผมบอกหลวงพ่อทำไมชื่อเหมือนที่ผมตั้งเลยอะ
แต่ตอนที่ผมตั้งผมไม่ได้ตั้งเพราะว่ารู้ประวัติมาก่อนนะ
ผมตั้งเพราะว่าลักษณะที่ตาเขาบอดไปข้างหนึ่งนั่นแหละ
ทีนี้คุณพ่อเขาเล่าให้ฟังว่าคณะละครนี้เป็นคณะละครที่มีชื่อเสียงมากในสมัยนั้น
นางเอกชื่อนางเผาชื่อยี่เผา
ผู้ชายเนี่ยก็จะมีต่อยตีกันบริเวณแบบว่าเวลาเลิกเลิกละครแล้วนะ
เพื่อแย่งย่าเผาเนี่ย แย่งย่าเผากันแต่นางก็ไม่เลือกใครสักคน
คนนู้นก็ชอบคนนี้ก็ชอบอย่างนี้มีผู้ชายมาติดเยอะแต่
หนึ่งในผู้ชายทั้งหมดเขามีชอบอยู่คนหนึ่งชื่อว่าตาสาย
ตาสายเป็นผู้ชายหนุ่มรูปหล่อมากเลยเขาหลงรักมาก
หลังจากนั้นมาไม่เท่าไรเนี่ยก็คือติดพันอยู่กับตาสายอยู่พักหนึ่ง
แล้วก็เกิดพลาดพลั้งท้องพี่แจ๊คท้องได้ประมาณสามถึงสี่เดือน
พอท้องขึ้นมาเสร็จตาสายก็ไม่รับไง
เพราะตาสายก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเฮ้ยใช่ลูกกูหรือเปล่า
พอมีผู้ชายเข้ามาติดพันธุ์มึงเยอะก็เลยเกิดการทะเลาะกัน
เผานี่ก็น้อยใจพี่แจ๊คไม่รู้จะทำยังไง
ก็คือขึ้นไปผูกคอตายบนต้นศึกห้อยคอตายในชุดนางลำ

แต่ทีนี้ตอนผมมาคิดตอนหลังเนี่ยพี่แจ๊คว่า
แต่งชุดละครนะพี่แจ๊คแค่เดินยังลำบากเลยนะ
เพราะว่ามันนุ่งผ้ามันหลายอย่างสบายด้วยชะดาด้วย
แล้วต้นตึกกับต้นสามคนโอบต้นมันใหญ่
ตกรรมหรือเป็นอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้หรอกแต่ณหลังจากที่เขาตายเนี่ยเรื่องทั้งหมดเนี่ย

มึงเห็นไอ้ไซไหมครับมายืนแบบนี้เลยพี่แจ๊คจนมีพระอยู่รูปหนึ่ง
ผมไม่แน่ใจในเรื่องรายละเอียดของชื่อนะ
เรื่องกระสินคือการเพ่งกระสินมากแล้วทีเนี้ยในบริเวณวัดเนี่ย
มันมันไม่ค่อยสงบคือหลังจากที่ยี่เผาออกอารวาสบ่อยนะ
พี่แจ๊คคณะลิเกคณะหุ่นกระบอกคณะอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
ก็เริ่มซาไปเพราะไม่มีใครกล้ามาดู
ทุกครั้งที่มาดูเนี่ยกลับบ้านจะต้องเจอยายเผาหลอก
ก็เลยไม่มีคนมาดูพอไม่มีคนมาดูปุ๊บคณะก็เจ๊ง
โรงลิเกก็กลายเป็นโรงลิเกล้างทีเนี้ยตาตาคนนี้
คนที่เป็นหลวงพ่อเป็นพระองค์นี้ก็มานอนทำกระสิน
โดยการนอนสมาธิคือมันจะมีนั่งสมาธิกับนอนสมาธินะพี่แจ๊ค
นอนสมาธิก็คือการนอนเหมือนท่าศพอะ
นอนตัวเรียบตรงไปแล้วก็นอนหงายไปอย่างนี้แล้วก็หลับตาทำสมาธิ
ในขณะที่หลวงพ่อท่านนอนอยู่เนี่ยเขาบอกว่าได้ยินลักษณะเหมือนเป็นเสียงไม้อะ
สองอันกระทบกันดังแกรกแกรกแกก็เอ๊ะหรือว่าจะมีกระดานลั่น
แต่ฟังไปฟังมามันไม่ใช่เสียงกระดานนะพี่แจ๊คมันเป็นเสียงกลับ
กลับที่กลับมือกลับกลับเสพาแกรกแกรกแล้วก็ตามมาด้วย
เออเออเออเออ เอยชุยชายเอยอย่างเงี้ย
แต่เขาหลับตาอยู่นะพี่แจ๊คเขาไม่กล้าลืมตา
สักพักหนึ่งสิ่งที่เขารู้สึกได้คือเป็นลมอุ่นมาลดปลายจมูกเขา
เขาคิดเลยทันทีว่าถ้าเกิดเขาลืมตาขึ้นมาเนี่ย
เขาต้องเห็นยี่เผาเนี่ยประชันหน้าเขาเขาไม่กล้าลืมตา
เพราะว่าถ้าลืมตาเนี่ยการเพ่งกระสินถ้ามีอะไรมาขัดขวางนะพี่แจ๊
ทำให้กระสินธาตุไฟแตกแล้วเขาจะเป็นบ้าเขาไม่กล้าลืม
เขาก็เลยหยิบมีดหมอเล็กมีดหมอหลวงพ่อเดิมขึ้นมา
แล้วก็ฟันไปในอากาศฟันไปแล้วก็บอกอีเผาไอ้สายผัวมึงอยู่ต้นซึกนู่น
มึงไปรอผัวมึงอยู่ใต้ต้นซึกนู่นผัวมึงอยู่นู่นมึงอย่ามายุ่งกับกู
แล้วก็หยิบมีดหมอหลวงพ่อเดิมมาฟันไปฟุ๊บอย่างนี้
แล้วเสียงกรีดร้องไปแผ่วเบาแล้วก็หายไป
เขาก็ลืมตาขึ้นมาก็มองซ้ายมองขวาว่าเออ

จับอย่างนี้พี่แจ๊ค อะไรเปียก
ลิ้นเนี่ยแลบโรงเรียนหน้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพี่แจ๊ค ลิ้นแลบอยู่เงี้ยฉากลงนี่
เกมจะมีขื่อลงลิเกนะพี่แจ๊คแลบลิ้นอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ใช่เขาไม่พยายามนะพี่แจ๊คเขาอยู่กันไม่สงบสุขเขาพยายามจะไปหาหมอผีชื่อดังต่างๆเนี่ยมาปราบแต่พอมาปราบ
ได้ไม่กี่วันหมอผีก็ได้ยินที่ข่าวว่า

ก็จะมีอยู่คนหนึ่งชื่อตาสรพงศ์

ซึ่งตาสายเนี่ยเป็นคนรักของยีเผา

เป็นสาราริมทางไว้นั่งรอแบบเรือมาอะไรมาอย่างนี้
ก็ปั่นจักรยานปั่นจักรยานก็มีเงาก็
เงาเขาก็นั่งเขาก็ปั่นไปสักพักนึง

เรามือโอบเอว อ่าซ้อนท้ายแล้วโอบเอวอยู่อย่างนี้เขาก็ ซ้อนท้ายอยู่

มึงเห็นไอ้สายไหมมึงเห็นไอ้สายผัวกูไหม

พอเสร็จหลังจากนั้นมาก็คือ

ก็เลยไปอาศัยเกจิดังท่านหนึ่งที่แถวพระรามห้า
มาถึงแกก็คือตามสไตล์อะครับพี่แจ๊ค

แกก็ตกปักปักกลางต้นไม้
หลังจากนั้นมายี่เผาก็เงียบหายไปพี่แจ๊ค

ตรงนี้มันเป็นเรื่องเล่าที่รุ่นต่อรุ่นติดปากมา
คือหลังจากที่ผมถามหลวงพ่อเจ้าวาดเนี่ย
ผมไม่ได้สืบข้อมูลจากหลวงพ่อเจ้าวาดคนเดียวนะพี่แจ๊ค
บริเวณนั้นที่อายุหกสิบเจ็ดสิบขึ้นไป

เจอเหตุการณ์ยังไงคุณเจอคนละนิดคนละหน่อยแล้ว
ผมก็เอามาผสมมาปฏิปต่อเอาปัจจุบันต้นซึกนะโดนตัด โดนตัดไปแล้วแล้วก็ ขอรูปทีมงานหน่อย
ปัจจุบันนี้ต้นซึกนั้นก็คือมาเป็นโต๊ะพี่แจ๊คเนี่ยครับ เป็นโต๊ะที่อยู่ในวัดนะครับ โต๊ะให้พระนั่งนะครับ โต๊ะอะไร
นี่คือต้น ต้นนั้นน่ะเหรอ ต้นที่ ที่แขวนคอตายนะครับ

หลังจากที่เขาตอกเหรียญครุฑเรียบร้อยแล้วนะครับ
เขาก็จะมีพวกกรรมการวัดมาทำพิธี

แล้วทีนี้พอโดนตัดเสร็จต้นไม้อื่นมันก็โตขึ้นมาแทนที่
แล้วเขาก็มีสารอยู่สารหนึ่ง
มีสารตรงนั้นซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นสารของเจ้าพ่อหรือเจ้าแม่องค์ไหน
เขาก็จะมีการมากราบไหว้แล้วก็จะมีการเอาหุ่น
มาตั้งเอาไว้เพื่อเป็นการแก้บนแก้สินบนต่าง
ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดพายุหรือเกิดใครจับอะไรต่อมีอะไรนะ
หุ่นตัวนี้ก็กระเด็นออกมาจากตรงนั้น
ระยะก็ไม่ได้ไกลกันมากประมาณห้าร้อยเมตรนะพี่แจ๊ค

ผมก็เลยไม่คิดว่าเขาจะน่าจะจะเป็นยะเผา
แต่หลังจากที่ได้รับทราบข้อมูลหลายอย่าง
พอหลวงพ่อเล่าให้ฟังว่ายะเผาก็คือสัมเภาทองเนี่ย
ที่ได้ให้ข้อมูลมาทั้งหมดเนี่ย
เรื่องราวเป็นแบบนี้ก็เลยมาปฏิปต่อกันว่า
ก็เลยคิดว่าสิ่งที่อยู่ในหุ่นนี้ก็น่าจะคือย่าเผา

ผมไปแข่งไปทำการแสดงไปที่ไหนเนี่ย

หมายถึงว่าเวลาครูพาน้องไปแข่งไปรำ

ผมใส่ถุงซิปใส่เสื้อผ้ารูดไป

ก็เหมือนประมาณว่าเรามีชุดฮิ้วไปด้วยอะไรอย่างนี้

แต่เด็กก็จะรู้ว่าห่อนี้ไม่ได้นะอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังพูดถึงเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชม
อันนี้เป็นความเชื่อของครูทร

ทรเชื่อว่าในหุ่นนี้มียะเผ่า
หรือว่าย่าสัมเภาทองอะไรก็แล้วแต่
อยู่ในหุ่นนี้จากความเชื่อของตัวเองนะครับ
แล้วก็จากประสบการณ์ของนักเรียน
ที่แต่ละคนก็เจอ

ทุกวันนี้เด็กที่มาเรียนนะฮะยอมรับ
รับทุกคนให้ความเคารพไม่ได้กลัวนะพี่แจ๊ค
แต่ถ้าเป็นเด็กที่ไม่ได้อยู่ในชมรม

เวลาเข้ามาเอาของเวลาเข้ามาหยิบของอะไรอย่างนี้

ทุกวันนี้โทษนะฮะขออนุญาตถามอีกคำถามหนึ่ง
ท่านยังคงแสดงอะไรให้รู้ไหมว่าท่านยังอยู่
ล่าสุดนี้เพิ่งตกลงมาจากหลังตู้เนี่ยครับ

ก็ตั้งอยู่ดีครับพี่แจ๊คแล้วก็ล่วงลงมาเลยอะ

ตอนที่น้องออยโทรไป

ผมก็เลยเล่าเรื่องของย่าสัมเภาทองให้ฟังทั้งหมด
แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้จะถ่ายรูปส่งให้ออยดูด้วย

ไม่รู้ว่าท่านจะย้ายได้หรือเปล่าหรือยังไงพี่แจ๊
เออครับเพราะว่าท่านอยู่ตรงนี้มาตั้ง

มีความศรัทธาต่อสิ่งนั้นได้

ครูทรชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้

พาเด็กไปแข่งไปรำที่ไหน
ก็มักจะประสบความสำเร็จ

หรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง
ช่วยโดนบันดาลอะไรก็ว่ากันไป

เรื่องของครูทรยังไม่จบนะฮะ
แต่เวลาของเราหมดลงซะก่อนครับ

ครูทรยังจะมีประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญให้ได้ฟังกันต่อ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าตะสินเหมือนกัน

เราเจอกันทุกวันศุกร์

ครับวันนี้ขอบคุณครูทรก่อนครับ